อยากไปเที่ยวบางแสนบ้างยกมือขึ้น อยาก

แต่ถ้าเกิดเจอแบบนี้ไม่แน่ใจว่ายังอยากไปหรือเปล่านะคะ
เมื่อวานนี้ใครที่ไปเที่ยวบางแสนส่งไลน์มาบอกเราหน่อยว่าคุณเจอเหตุการณ์นี้หรือเปล่า
แต่ชาวบางแสนบอกว่าตกอกตกใจค่ะ
อุ้มลูกจูงหลานหนีกันเลยนะคะ

ผู้ชายอายุหกสิบปีแก้บนและแก้ร่างแบบนี้มาเดินที่หาดบางแสนนะคุณ
คือคนในท้องที่เนี่ยบอกว่าโอ้คนนี้เขาทำแบบนี้ประจำ
แต่คนที่ไปจากต่างถิ่นไปเที่ยวเนี่ยคือเขาไม่รู้ไงว่าเนี่ยเหตุการณ์แบบนี้มันเกิดประจำ
กลายเป็นว่าเป็นภาพชินตาของชาวบางแสนไปซะแล้วนะคะ
คุณลุงวัยหกสิบปีคุณถ้าเกิดว่าคุณไปเจอเนี่ยคุณตกใจไหม
ตกใจสิคะ แล้วถ้าเกิดมีเด็กผู้หญิงวิ่งเล่นอยู่ก็ตกใจไปใหญ่
คือแก้บนไม่เป็นไรแต่แก้ล่างนี่สิโอ้โหภาวะกันเลยนะคะ
เนี่ย หลายคนบอกว่ามันอุจจาตามากอะ
แล้วหาดบางแสนเนี่ยเป็นสถานที่ท่องเที่ยวคือคนไปกันเยอะไง
ช่วงเสาร์อาทิตย์ขับจากกรุงเทพไปชั่วโมงนิด ไปถึงแล้วก็ไม่เหนื่อยมาก

หลังจากที่นักท่องเที่ยวเห็นเอาล่ะท่าไม่ดีแล้ว
รีบแจ้งไปที่เทศกิจของแสนศุกร์เลยค่ะ
เทศกิจลงพื้นที่ไปตรวจสอบถึงกับร้องอ้อ ลากเสียงยาวด้วยนะคะ
ลากเสียงยาวบอกว่าคนนี้ คนบางแสนเขารู้จักดี
แกชื่อว่าลุงสำรานแกเลยทำแบบนี้เพื่อสำราญใจนะคะ
ก่อเหตุแบบนี้มาแล้วหลายครั้งอันนี้อันนี้ใส่แล้วใส่แล้ว
เทศกิจต้องไปซื้อกางเกงเนี่ยกางเกงเนี่ยคล้ายกางเกงเจเจอะคุณ
มาให้ลุงแกใส่เทศกิจบอกใส่หน่อยลุงคนอื่นเขาตกใจ
ลุงแกใส่ไหมใส่ แล้วค่ะ ก็เห็น ภาพอยู่ นะคะ ลงทะเลเล่น น้ำเสร็จ สูบบุหรี่ เสร็จ
ลุงสำรานแกเป็นคนแถวนั้น
มักจะมาเดินเล่นน้ำแบบนี้เป็นประจำทุกวัน
แต่ก็ขึ้นอยู่กับอารมณ์แกนะถ้าวันไหนอารมณ์ไม่ดีอารมณ์บ่จอย
แกก็จะถอดกางเกงค่ะทิ้งลงไปในทะเลเลย
แล้วเดินลงไปในทะเลเดินขึ้นมาจากทะเล
ในสภาพแบบฮีเปลือยแบบนี้เป็นประจำเลยนะคะ
หากเจ้าหน้าที่พบเห็นก็จะหาวิธีแก้กันแบบรายวันวันต่อวันนะคะ
แล้วพาส่งตัวกลับบ้านในครั้งนี้เทศกิจต้องลงทุนเหมือนกัน
ลงทุนไปซื้อกางเกงมาให้ลุงแกใส่นะคะ
เดี๋ยวฟังเสียงเทศกิจเล่าเรื่องนี้หน่อยค่ะ มาทุกวันนะครับเขาจะมาทุกวัน แต่บางวันก็ไม่ได้แก้ผ้าบางวันก็แก้ผ้า ถ้าเราเห็นเขาแก้ผ้าเราก็แก้ไขสถานการณ์แล้วก็ไปหากางเกงมาให้เขาใส่ แล้วก็จะให้ทีมงานเทศกิจนำส่ง ส่งที่บ้านครับ พอไปส่งแล้วเขาก็จะออกมาอีกเพราะว่าที่บ้านเขาไม่มีคนดูแลครับ ครับครับ ครับเขาไปทำงานกันหมดเขาก็ จะออกมาทุกวันครับ เขา เขาเป็นโรค
จริงแล้วนะคุณคุณลุงสำรานคนที่ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนฐานะดีนะเป็นคนฐานะดีแต่ไม่มีลูกหลานดูแล
เนื่องจากว่าลูกหลานออกไปทำงานกันหมดนะคะ
ส่วนพ่อค้าแม่ขายบริเวณชายหาดเนี่ยก็บอกว่าโอ้คุ้นหน้ากันดีเห็นเป็นประจำ
แล้วคนแถวนั้นมักจะให้ของกินน้ำดื่มแกให้กินด้วยความสงสารน่ะ

คือพ่อค้าแม่ขายเขาชินตาเขาเข้าใจแต่ว่าคนที่ไปเที่ยวเนี่ยอาจจะทำให้แบบตกอกตกใจไงนึกออกไหม
บางคนคิดว่าเออเป็นจิตหรือเปล่าพาลูกหลานไปเที่ยวก็กลัวว่าลูกหลานอาจจะได้รับอันตราย
เพราะฉะนั้นฝากคนในพื้นที่เจ้าหน้าที่ดูแลด้วยนะคะ